โจรอายุสิบหกปีกับสิบเอ็ดปี
โถสิบเอ็ดปีนี่คำนำหน้าใช้เด็กชายอยู่เลยนะ

พฤติการของเขาเนี่ยนะคะก็คือใช้ปืนปลอม

คนที่อยู่แถวแถววัดเกาะเขตสายไหม
กรุงเทพมหานครก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้วแหละ
คนแถวนั้นเขาไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะไปคล่องไปเกี่ยว
แต่รายล่าสุดเอาปืนไปจี้นักศึกษาชาย
แล้วเขาบอกโอ้โหทำแบบนี้มันเกินไปและหลังจากนี้ไป
คนแถวนี้เขาจะอยู่ยังไงนี่มันภัยสังคมชัด
เขาก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เอาไปมอบเป็นหลักฐานสำคัญให้กับตำรวจ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น
หัวค่ำห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังเป็นนักศึกษาชายค่ะ
กลับจากมหาวิทยาลัยแวะเข้าไปซื้อของแถวนี้
ช่วงที่กำลังนับเงินทอนอยู่หน้าร้าน
มาเลยค่ะลักษณะเป็นเด็กสองคน
ปรีเข้ามาแล้วก็พูดคำว่า
พี่ขอเงินหน่อยดิจะเอาเงินไปซื้อข้าว

พ่อเขาไม่ให้ก็คือเขาเฉยนะไม่ได้ให้
เด็กทั้งสองคนก็มีประโยคใหม่ขึ้นมาอีก
งั้นขอเป็นซื้อข้าวให้แทนได้ไหม

นักศึกษาก็ไม่ตอบอะไรอีก
เท่านั้นแหละค่ะเจ้าคนเล็กที่อายุสิบเอ็ดปีเนี่ย
เดินตรงเข้ามาเลยแล้วก็ใช้ปืนที่อยู่ในมือเนี่ย
จี้ที่เอวแล้วก็ ไปพี่ไปเดินไปตรงมุมอับนั้น

หลังจากนั้นค่ะเจ้าเด็กสิบเอ็ดปีเนี่ย
ลั่นไกลสองครั้งแต่กระสุนมันด้าน

ใช้ช่วงจังหวะนี้วิ่งหนีเลยค่ะ
ต่อมาก็เห็นเด็กทั้งสองคนทิ้งปืนลงขยะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหมือนกัน

งั้นกลับมาดูปืนที่ทิ้งไปมันเป็นปืนอะไร
ล้วงลงไปในขยะเอาขึ้นมาดูอ้าวมันเป็นปืน
เขาบอกทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว

จังหวะนั้นคือกำลังจะวิ่งไป
แล้วน้องตัวเล็กก็เลยแบบเข้ามาครับ
เอาปืนไอ้ปืนของไอ้ปืนของเล่นนะคะ
เข้ามายิงที่ท้องสองครั้งดังแก๊ก
วินาทีนั้นคือแบบคิดว่า
ว่าเป็นปืนปลอมหรือเปล่าหรือแบบกระสุนมันไม่ออก
ก็คือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองไม่ได้ถูกกระสุนใช่ไหมครับ
ก็เลยแบบรีบวิ่งรีบวิ่งแบบออกมาทัน
เอาคืบหน้าเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกธนงศิลป์มณีโชติ
ผู้กำกับการสนสายไหมเปิดเผยว่าตอนนี้
ยังจับตัวเด็กทั้งสองคนไม่ได้
แต่ข้อมูลเบื้องต้นตำรวจมีแล้วนะคะ

ครอบครัวนี้มันยังไงกันนะทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
คนพี่สรุปอายุสิบหกปีคนน้องอายุสิบเอ็ดปี
ยังเป็นเด็กอยู่เลยเด็กชาย
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายบอกว่าเหลือขอมาก
พฤติกรรมแบบนี้เขาเจอกันบ่อยจนไม่มีใครอยากไปยุ่งด้วยแล้วนะ
ใช่แต่ว่าน้องคนนี้ไงมาซื้อของแถวนี้เป็นนักศึกษาบอกไว้ไว้ใจไม่ได้ละแบบนี้